มาดูเรื่องของจำนวนก้อนนิ้วที่เยอะที่สุดทุบทำลายสถิติ
นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ก้อน
อันนี้เกิดขึ้นในผู้ป่วยคนเดียวที่บอกว่าทุบทำลายสถิติ

ที่คุณหมอผ่าตัดนิ้วออกมาจากผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะ

ส่วนวงกลมปีถัดไป

แต่ล่าสุดทุบทำลายสถิติค่ะ
คุณหมอที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
ผ่าตัดนิ้วออกจากผู้ป่วยรายหนึ่ง

นี่ยืนยันว่าออกมาจากผู้ป่วยรายเดียวเท่านั้นนะคะ
คุณหมอที่เปิดเผยเรื่องนี้คือนายแพทย์วัฒนาภารีศรี
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ
เปิดเผยว่าปกติแล้วทางโรงพยาบาลมีการผ่าตัดนิ้วในถุงน้ำดีด้วยวิธีการส่องกล้อง
ก็ผ่าตัดทุกวันแหละ ห้าถึงสิบ ราย
ในปีหนึ่งผ่าตัดคนไข้นิ้วในถุงน้ำดีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รายสูงเหมือนกันนะคะ
รายนี้ที่พบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด แปดสิบเก้า เนี่ยเป็นรายที่พบก้อนนิ่วมากที่สุด
ก่อนหน้านี้คุณหมอบอกว่าเอาที่เจอสุดเลยนะก็ประมาณเก้าร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเอง
ส่วนสาเหตุเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดแต่สันนิษฐานว่าได้เกิดจากผู้ป่วยที่มีไขมันสูง
เซียมในร่างกายสูงน้ำดีมีการติดเชื้อหรือท่อน้ำดีมีการอุดตัน
เหล่านี้แหละทำให้เกิดการตกตะกอนและพบมากที่สุดในคนอีสานด้วยนะคะ
สำหรับนิ้วในถุงนั้นดีฟังเสียงคุณหมอค่ะ
นิ่วถุงน้ำดีมันมีมีหลายประเภท เป็นนิ่วเม็ดเม็ดเดียวเม็ดใหญ่ๆก็มี
เม็ดเล็กหลายเม็ดก็มีสีก็แล้วแต่สีดำสีน้ำตาลสีเหลือง
สีขาวก็แล้วแต่แล้วแต่ประเภท ส่วนประกอบของนิ่ว
แต่คนไข้ที่ล่าสุดที่ผ่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เม็ดเนี่ยคือ ตั้งแต่ผ่ามา ตั้งแต่ปี สามสิบเจ็ดมั้ง
เจอเยอะที่สุด เคสนี้เคสเคสเจอเยอะที่สุด
ก่อนหน้านี้เคยเจอประมาณเก้าร้อย เก้าร้อยกว่าเมตร เก้าร้อยยี่สิบเมตร
ที่ที่สูงสุดสาเหตุยังไม่มีใครทราบครับ
คือคือมีแต่ สันนิษฐาน ว่ามีไขมันสูงมี แคลเซียมในร่างกายสูง
มี น้ำดีมีการติดเชื้ออะไรพวกนี้นะครับ
แต่ข้อเท็จจริงแล้วยังไม่ได้การพิสูจน์ว่าอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เลยยังไม่สามารถป้องกันได้
ว่า เรื่องโรคนี้นะครับ
แต่ว่าพบมากที่สุดในคนอีสาน

บอกว่าประชาชนที่มีอาการดังต่อไปนี้
ไปตรวจร่างกายซะหน่อยดีไหมนะคะ
เช่นปวดท้องแน่นท้องท้องอืดเรื้อรัง
กินยาโรคกระเพาะก็ไม่หาย
รักษายังไงก็ไม่หาย
คุณหมอบอกว่าไปอันตราซาวน์ดูหน่อย
เผื่อจะเป็นนิ้วในถุงน้ำดีได้นะคะ

แนะนำว่าควรตรวจสุขภาพประจำปี
อันตราซาวช่องท้องเนี่ยต้องทำทุกปีนะคะ

ถึงขั้นจะต้องผ่าตัดนะคะ